โซเชียลเขามีการแชร์ขอความช่วยเหลือกันนะครับ
เพราะว่าหนูน้อยวัยสิบขวบคนหนึ่งเนี่ย
ถูกงูกระปะกัดที่นิ้ว ค่ะ
อาจจะดูเหมือนเป็นแค่ตรงนิ้วโดนกัดเท่านั้นเอง
แต่จริงแล้วพิษงูกระปะมันร้ายแรงมากนะครับ
จนกระทั่งน้องต้องได้รับการผ่าตัด
และต้องการเลือดโดยด่วน
เพราะอะไรคุณคือตอนนี้เลือดที่นิ้วมือเนี่ยมันแข็งตัวช้า
ถ้าผ่าตัดปุ๊บนะเลือดมันจะไหลออกมาเยอะมาก

เลือดไหลไม่หยุดเลยนะฮะดังนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องการเลือด
เพื่อจะช่วยน้องในช่วงของการผ่าตัด
ไม่งั้นคุณถ้าน้องไม่มีเลือดมาเติมเนี่ยเลือดไหลออกหมดแน่นะครับ
บริจาคเด็กหญิงกัญญพัฒน์อนุมานเด็กสิบขวบ
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้นะครับ

น้องโดนงูกระปะกัดตอนนี้เข้ารับการรักษาอยู่
น้องต้องเข้ารับการผ่าตัดและเพื่อระบายแรงดันบริเวณมือ
เพื่อหวังว่าให้เลือดไปเลี้ยงนิ้วมือได้
แต่เบื้องต้นเรื่องของการแข็งตัวของเลือดมันน้อย
การแข็งตัวไม่ดีอาการจะแย่
ทำให้การผ่าตัดถ้าผ่าเมื่อไหร่เสียเลือดมากแน่
ก็เลยต้องการอันนี้คุณต้องการเลือด
งูถูกทุบตายแล้วนะคุณนะเป็นงูกระปะนะครับ
ทีนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองสิบโมงเช้า
ทางญาติได้อัปเดตบอกว่าขอหยุดรับการบริจาคเลือดแล้วนะครับ
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลมีเกร็ดเลือดมากเพียงพอ
ขอขอบคุณทุกแรงใจแรงกายที่ช่วยน้องขอบคุณจากใจจากครอบครัวของเราครับ
และทีนี้ครับทีมข่าวของเรานะฮะก็ไปพูดคุยกับแม่ของเด็กหญิงกัญญพัฒน์นะครับ
แม่ก็คือคุณแม่จีราพรขาวนวลคุณแม่นะคุณเป็นห่วงลูกมากนะฮะ
กลัวเรื่องของอาการของลูกแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนช่วยกันบริจาคเลือดนะครับ

คือเมื่อวานนี้สิบสองธันวาคมช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงกว่า
น้องกัญญพัฒน์เดินเล่นอยู่บริเวณรอบบ้านแล้วครับ

ทีนี้แม่ได้ยินเสียงน้องร้องแล้วก็ตะโกนบอกงูกัดงูกัดช่วยด้วย
แล้วแม่เข้าไปดูนะเห็นงูมันกัดที่นิ้วมือซ้าย
แม่พบว่าตรงนิ้วมือซ้ายเลือดไหลออกจำนวนมากเลย
น่าเชื่อว่าเลือดมันเยอะขนาดนั้นนะครับ

ก่อนที่พ่อของน้องจะไปตีงูจนตาย
เพราะว่าต้องตีงูนะถ้าตีไม่ได้ต้องจำมันเอาไว้ว่างูอะไรกัด
แล้วก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลพร้อมกับซากงูกระปะนี่แหละครับ
และทางโรงพยาบาลก็แจ้งอีกนะฮะบอกว่า
ที่จะทำให้เก็ดเลือดนำไปรักษาน้อง
ญาติพี่น้องก็เลยตัดสินใจในการโพสต์แบบนั้นนะครับ
คุณผู้ชมฮะสำหรับงูกระปะนะคุณนะ
มาทำความรู้จักกันหน่อยมันเป็นงูพิษที่มีพิษรุนแรงมากนะครับ
แล้วก็ลักษณะตัวมันหัวมันเป็นรูปสามเหลี่ยม
อันนี้จดจำไว้ง่ายเลยแล้วก็ไลน์มานะคุณนะ
ลายเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนจั่วบ้านเหมือนหลังคาบ้านตลอดทั้งลำตัวนะฮะ
แล้วก็ไอ้จะงอยปากของมันจะงอยปากล่างมันงอนขึ้นด้านบน
อันนี้เป็นลักษณะที่ชัดเจนของงูกระปะ
พิษของมันนั้นมีผลต่อระบบเลือดนะครับ
ทำให้เลือดไหลออกมามากผิดปกติ
เมื่อถูกกัดภายใน สิบ นาทีรอบแผลที่ถูกกัดจะบวมขึ้นอย่างรวดเร็ว
กระทั่งแขนหรือขาข้างนั้นบวมแล้วก็ผิวหนังผู้พอง
แล้วก็อวัยวะนั้นอาจจะเน่าได้
เหมือนมือของน้องโดนกัดที่นิ้วแล้วมันลุกลามอย่างรวดเร็วเลยนะครับ
สำหรับการประถมพยาบาลเบื้องต้นหลังจากถูกงูกัดนะคุณนะ
ให้บีบเลือดบริเวณบาดแผลออกเท่าที่ทำได้
แผลด้วยน้ำสะอาดฟอกสบู่หรือน้ำด่างทับทิม
ใช้ผ้าสะอาดซับให้แห้งรีบพบแพทย์โดยเร็วที่สุด
แต่ก่อนที่เราว่ากันว่าถูกกัดที่ไหนต้องเอาเชือกมามัด
คือเขาบอกว่าพวกนี้กรีดแผลเอ่ยดูดพิษออก
เอาไฟจี้เอาสมุนไพรพอกหรือว่าขันชะเนาะเนี่ยคือไม่ต้องทำ
เพราะถ้าเกิดเราขันชะเนาะไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวเนื้อเน่าตายก็ยุ่งกันไปอีกนะครับ
แต่ต้องรู้นะว่างูอะไรกัดนะเพื่อไปบอกคุณหมอให้เอาเซรุมมารักษา
แต่น้องโชคร้ายอีกอย่างคือแพ้เซรุมด้วย
ถูกต้องแต่เอาจริงนะถ้าเกิดหลังโดนกัดไม่ต้องไปหาตัวงูนะคุณผู้ชม
เพราะว่าหมอเขาเห็นแผลจริงหมอเขาดูออก
คุณผู้ชมเนี่ยเป็นข่าวที่เห็นแล้วเราก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ